คุณผู้ชมฮะจากคดีใหญ่กรณีของเด็กชายนพสินงามสุดนะฮะ
หรือว่าน้องโชคที่เป็นเด็กนักเรียนมสามวัดลาดประดุก
แล้วก็เสียชีวิตภายในโรงเรียนที่ห้องคอมพิวเตอร์นะฮะ
คือเมื่อวานนี้นะครับทางครอบครัวก็ยังตั้งบำเพ็ญกุศล
ศพไว้ที่วัดราชประคองธรรมที่จังหวัดนนทบุรี

คือแม่ของต้า ต้านี่คือคนที่ทำปืนลั่นใส่น้องโชคจนเสียชีวิต ค่ะ
แม่มากราบศพของน้องโชคนะครับแล้วก็มาที่วัด
นักข่าวเข้าไปรุมร้อมถามว่าเอ๊ะต้าคนที่ทำปืนลั่น
หรือว่าลูกของแม่ไม่มากราบศพไม่มาขอขมาศพเหรอ
ตอนแรกแม่มาคนเดียว ตอนแรกแม่มาคนเดียวนะฮะ
แม่บอกแบบนี้บอกว่าลูกชายไม่กล้ามาเพราะอะไร
เพราะมีข้อความแชทมาข่มขู่
ข้อความแชทอะไรนักข่าวก็ถามแม่
แม่ก็เปิดให้ดูข้อความแชทแบบนี้นะครับ
ระบุว่าเหมือนมึงยิงน้องกูทำไมข้อความแบบนี้
ตัวเท่าลูกหมาหัดพกปืนเดี๋ยวกูไปยิงหัวพ่ออะไรอย่างนี้นะคุณ

ดังนั้นแม่ของต้าก็เลยบอกต้าก็เลยไม่กล้ามาที่งานศพ
แม้ว่าอยากจะมาขอขมาศพของโชคก็ตาม
แต่ทีนี้พอแม่มาที่วัดเรียบร้อยแล้ว
แม่ก็เห็นว่าที่วัดจริงปลอดภัยแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ดูแล
แม่ก็เลยโทรไปตามบอกให้ต้ามากราบศพหน่อย
สุดท้ายน้องต้ามาคุณ ต้าเนี่ยมากราบศพเพื่อนแล้วมีประโยคนึงตอนกราบศพนะ ค่ะ
ต้าพูดว่าอะไรให้คุณผู้ชมไปดูตอนกราบศพหน่อยฮะ
ไว้ดีนะเว้ย ไว้เจอกันใหม่ขอขอโทษสิ่งที่เกิดขึ้นด้วย
ผมพูดไม่ออกอะแม่ เอาไว้เจอกันใหม่นะ
ขอโทษครับพี่ ผมโคตรรู้สึกผิดอะ แน่นหมดเลยพี่ ไม่เป็นไรพอ อ่าสุด

กราบส่งโชคแล้วนะแต่ว่าจะเอาทูบเทียนแพร่ไปกราบขอขมา
แม่ของน้องโชคและยายของน้องโชคปรากฏ

แล้วก็ยังบอกว่าจะไม่โหสิกรรม

กว่าคดีจะสิ้นความนะฮะ